คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเนี้ยพูดไปแล้วว่าดาวพฤหัสย้าย แล้วเมื่อวานเนี้ยพี่ดุดดิวของเราก็ไปถึงบ้านพี่แคนดี้รากแก่น
ไปทำพิธีขับไล่ล้างสิ่งที่ไม่ดีต่างออกไปเพราะว่าดาวย้ายแล้วจะเตรียมรับสิ่งดี
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอสตาร์ทกันที่เรื่องมูกันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ตอนเช้าเรานำเสนอข่าวไปใช่ไหมว่าพี่แคนดี้เนี่ยนะเขาทำพิธีบวงสรวงวันดาวพฤหัสบดีย้ายก็เลยอาบ
น้ำมนต์ล้างสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตไป
ล้างที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะ
ไปที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครแล้วต้องขอขอบคุณพี่แคนดี้มากนะคะ
ถ่ายคลิป ให้กับ ทางบันเทิง ไทยรัฐแบบExclusive สุดๆ ค่าความสำเร็จนะครับ แล้วเราค่อยดันขึ้น ดันขึ้น
แคนดี้บอกว่าการมาไหว้สารหลักเมืองในวันนี้
เพราะว่าอาจารย์วินไทยเป็นอาจารย์ที่พี่แคนดี้เคารพนับถือ
บอกเลยว่าปีใหม่ไทยควรจะไปไหว้สารหลักเมือง
เพื่อให้กิจการที่เรากำลังริเริ่มทำเนี่ย
มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ
เหมือนแบบสตาร์ทชีวิตจุดเริ่มต้นไปที่นี่มันจะดีเอง
แล้วบอกเลยว่าพี่แคนดี้นี่นะสายมูตัวแม่จริง

แคนดี้พร้อมกับทีมงานแล้วก็อาจารย์วินไทยค่ะ

หรือที่หลายคนเรียกกันว่าคำชโนธ
คุณผู้ชมดูนี่แต่งตัวแบบเต็มยดมาเลยนะ
ตั้งโต๊ะบวงสวงถวายของมงคลให้กับพ่อปู่ศรีสุโธ

แล้วก็รำถวายอย่างอ่อนช้อยด้วย
แคนดี้บอกไว้เลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ

ตั้งใจตั้งจิตเดินทางมาอย่างมากค่ะ
ขอพรให้ธุรกิจที่ทำอยู่แล้วก็กำลังทำเนี่ย

แคนดี้บอกเลยนะว่าวันนี้เบรกไว้ก่อน
อย่างที่หลายคนบอกว่าถ้าพี่แคนดี้ไปทำพิธงพิธีเนี่ย

เดี๋ยวจะลงไปเลื้อยไปรำร้องห่มร้องไห้อะไรหรือเปล่า
แคนดี้บอกเลยว่าอาการแปลกวันนี้ขอเบรกไว้ก่อน

ไว้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนรำเนี่ยนะ
แคนดี้ตั้งจิตขอกับพ่อปู่พญานาคเอาไว้วันนี้

เกิดจากความรู้สึกและความตั้งใจของลูกล้วนเลย
อย่าได้มีสิ่งใดเข้ามารบกวนแอบแฝงร่างของพี่แคนดี้
และแน่นอนคุณผู้ชมขาทำพิธีก็สำเร็จดั่งใจหวัง

แคนดี้ก็เลยนั่งสมาธิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้กับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะ
เราเป็นลูกหลานพญานาคเรามีความเชื่อว่า
ถ้าสมมุติว่าเราขอพรท่านแล้วเราได้แล้ว
เราใช้หมดไปบุญก็หมดได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นเติมบุญ
จะเห็นว่าหลายครั้งจะเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
ขอมาใช้ร่างกายแฝงเพื่อขอบุญแบ่งบุญ
แล้วเราบอกว่าวันนี้เราขอบุญเต็มได้ไหม
เพราะว่าเราเรากำลังจะทำการใหญ่
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าใช่พลังบางอย่างที่ต้องการอยากจะมาร่วมลำถวายเนี่ย
เราก็เลยไปพอลำเสร็จเราก็ไปไปนั่งสมาธิ
แล้วก็คือขออุทิศส่วนกุศลให้เขา
คือเขาไม่ต้องมาใช้ร่างเราก็ได้
ก็เลยใช้วิธีการหนูรำเองแล้วหนูแบบแผ่อุทิศส่วนกุศลให้แล้วกัน
ก่อนหน้านี้เรายืนกันแบบแฮกกันเลยไม่มีอารมณ์
แต่พอหลังจากทำพิธีเสร็จก็คือลมลมแรง
เราก็รู้สึกสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองนะคะว่าที่นี่คือมีจริงสัมผัสได้จริงนะคะ
แล้วก็ปู่ก็รับรู้ว่าเราตั้งใจมาดีแล้วเราก็มาถวาย

ปู่ก็เหมือนมา มาทำให้เรารู้สึกได้ค่ะว่าปู่มารับ
ไหนไปแล้วไปถึงที่คุณผู้ชมขารำเสร็จแล้วใช่ไหม
เขย่าเลยพี่ขามอบโชคกับแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐหน่อย
ซึ่งพี่แคนดี้บอกเลยว่างานนี้ขนลุกคุณผู้ชม
เพราะว่าเลขที่ได้เนี่ยมันตรงกับอายุของพี่แคนดี้ด้วยค่ะ

ตรงอายุแคนดี้เลยค่ะยี่สิบสี่ค่ะ ไปกลับเอาเองอะไรอย่างงี้นะคะก็ก็ได้ช่วง
ได้ลาบกันไปแล้วอย่าลืมทำบุญด้วยนะคะ ใครดูไม่ทันคุณผู้ชม ค่ะสี่แล้วก็สอง ค่ะอืม
อายุพี่แคนดี้เขาพอดิบพอดีเลยนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะหรือจะไปสลับเป็นสองสี่สี่สองอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
เลขมงคลทั้งสองตัวเลย เลขเลือนลางขนาดนี้อันนี้ก็แล้วแต่โชคด้วยนะแต่ชอบ
แคนดี้อย่างหนึ่งถ้าใครนำตัวเลขแล้วนะไปทำบุญแล้วถูกเนี่ยอย่าลืมทำบุญกันด้วยนะ
ใช่คุณผู้ชมขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ